ที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะต้องบอกว่ากู้ภัยบ้านเราเนี่ย

แล้วก็รวมไปถึงเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของอุบัติเหตุก็ตาม

เขาก็ต้องมีหมดแรงได้เหมือนกัน

โอ้โห ยังไม่ตื่นเลย
เถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลตื่นเถิด
ที่เห็นเนี่ยพี่กู้ภัยเขาหลับนะคะคุณผู้ชม

คือไม่ได้เป็นอะไรนะแต่เขาหลับเพราะเขาเหนื่อย
หลังทำงานติดกันมาตลอดหลายสิบชั่วโมง
แล้วเพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้เอารถกู้ภัยเนี่ย
มาปลุกยังไม่ยอมตื่นด้วยซ้ำ
ร้องเพลงก็ไม่ตื่นทำยังไงก็ไม่ตื่นค่ะ
แน่นอนว่าคนที่หลับเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้ว่า

อันนี้คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยมังกรชนบุรีนะคะ
ก็บอกว่าแหมทำงานติดต่อเนื่องกันมาสามสิบเอ็ดชั่วโมงเข้าไปแล้ว

ตอนเวลานั้นเนี่ยก็สักประมาณตีหนึ่งได้
อดนอนมานานเพื่อนทำยังไงจะปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
แม่พอคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกไป
คนก็มาให้กำลังใจกันล้นหลามเลย
บางคนก็อยากจะให้พี่กู้ภัยรักษาสุขภาพหน่อยอย่าหักโหมนะคะ
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวเห็นภาพมุมเนี้ยจะงงง
ว่าทำไมเอ๊ะดูแล้วเหมือนศีรษะหรือหัวของพี่เขาหายไป
แต่จริงเนี่ยคือมีทางกู้ภัยเนี่ยเขามาตอบคอมเมนต์แล้วนะ
บอกว่าไอ้ที่มันมองแล้วเหมือนไม่มีหัวไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปคิดมาก
เพราะว่าผมเนี่ยไปโกนผมมาหัวมันก็เลยกลายเป็นสีเดียวกับพื้นนะคะ